ยังอยู่กันที่เรื่องราวของพิธีบวงสวงคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับออฟดอกฟ้า

คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าระยะหลังเนี่ยนักร้องสาวสายมูคนนี้
มักจะมีท่าทีแปลกเวลาที่มีการร่ายรำในพิธีบวงสวง

คือเขาจะลุกขึ้นมาร่ายรำด้วยท่าทางที่แปลกอยู่ตลอดเลย
ล่าสุดค่ะออฟดอกฟ้าเดินทางไปร่วมงานทอดพระปะสามัคคี
และไหว้ครูพร้อมกับจัดพิธีบวงสวงบูชาครูพ่อปู่อนันตนาคราช
และพญานาคองค์ดำแสนสิริจันทรานาคาราช
ที่วัดบางขยารามจังหวัดสุราธานีคุณผู้ชม
ในงานนี้เนี่ยนะพี่อ๊อฟดอกฟ้าเนี่ยยังได้ตั้งใจรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในงาน
แต่คุณผู้ชมสังเกตดูนะจู่เนี่ยพี่อ๊อฟก็เดินรำไปทั่วทั้งงานเลย
คือปกติเนี่ยคนรำเนี่ยเขาจะรำอยู่ที่บริเวณหน้าลาน
แต่เนี่ยเขารำไปทั่วงานเลยแล้วก็มีลักษณะท่าทางที่แปลก
ที่สำคัญระหว่างร่ายรำเนี่ยมีน้ำหูน้ำตาไหลร้องไห้ด้วยนะ

ใช่ค่ะจนหลวงพ่อในงานเนี่ยต้องมาพรมน้ำมนต์ให้ค่ะ
โดยพี่อ๊อฟดอกฟ้าเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะว่า
เธอเนี่ยนะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองจะเป็นยานให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอนับถือได้
แต่เชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะในร่างกายที่ท่านเข้ามาอยู่ในเข้ามาอยู่ในยานในร่างกายเนี่ย
ท่านมาให้พร แล้วก็มาปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดี เออ ค่ะ
พร้อมกับยืนยันนะคะว่าท่าทางการร่ายรำที่ทุกคนเห็นจากในทุกคลิปเนี่ย ที่เธอไปร่วมงานพิธีบวงสรวงต่างๆ ค่ะ
ทำออกมาโดยที่เธอไม่รู้ตัวนะ แล้วก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จริงๆ
รู้แต่เพียงว่าทุกครั้งก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้
มันจะมีความรู้สึกแบบแน่นหน้าอกเหมือนจะร้องไห้กลั้นน้ำตาไม่อยู่
ซึ่งใครที่คอมเมนต์ว่าเธอทำการแสดงอันนี้พี่อ๊อฟบอกว่าเราไม่สามารถไปควบคุมความผิดเขาได้
แต่อยากจะถามว่าถ้าเธอทำการแสดงจริงเนี่ยนะเธอจะยอมให้ตัวเองมีบาดแผลในร่างกาย
จะทำให้ตัวเองเจ็บตัวไปทำไมไปฟังเสียงกันค่ะ
คือจะบอกว่าถ้าหนูแกล้งคงจะไม่มีแผลขนาดนี้
คือว่าแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะช้ำตรงนั้นเขียวตรงนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขามาสะดอกเคราะห์ให้เรา เจ็บแค่นี้ดีกว่าแบบเราต้องเจ็บตัวเรื่องอื่น
เวลาสื่อถึงท่านเราก็รู้สึกเราดีใจแล้วเรายินดีที่ที่ทราบว่าท่านอยู่กับเราคุ้มครองเรา เรื่องความเชื่อนะ ค่ะ ใช่ แล้วก็ไม่ได้เห็นแค่คลิป เดียวนะ ก่อนหน้านี้มีหลายคลิปมากที่มีลักษณะการร่ายรำที่แปลกๆ ก็อย่างที่พี่แจ็คบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมค่ะอืม ใช่